คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของมรดกที่ดินกันบ้างนะครับ
คือพี่ชายอยากให้น้องสาวขายที่ดินผืนนี้ซะ

เพื่อจะเอาเงินมาแบ่งกันกับพี่น้องห้าคน
แต่ปรากฏว่าน้องสาวยังขายไม่สำเร็จ
เพราะอะไรรู้ไหม คือมีปัญหาเรื่องเอกสารพอพี่ชายได้ยินดังนั้นแหละฮะ ทำไมคะ
โมโหฮะเอาเสียมฟาดหัวน้องสาวหัวร้างข้างแตกเลย
คุณผู้ชมฮะนี่ตำรวจภูธรบ้านด่านก็เข้าตรวจสอบนะฮะ
เหตุพี่น้องทำร้ายกันคนเจ็บเป็นน้องฮะ
นางเกษรฮามาลัยอายุสี่สิบแปดปี
คุณผู้ชมฮะให้สัมภาษณ์ตอนที่นอนอยู่บนเปรย์นะครับ
นอนอยู่บนเตียงของโรงพยาบาลนะฮะ
หัวร้างข้างแตกนะฮะถูกพันหงพันหัวแล้วนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านด่าน
หมอเย็บหัวยี่สิบเข็ม
ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำนะครับ
ต่อมาเนี่ยตำรวจเดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะฮะ
ที่ตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำนะครับ
พบนายพรสอนมาลาอายุห้าสิบสี่ปีผู้เป็นพี่ชาย

บอกว่าเป็นคนลงมือทำร้ายน้องสาวเองแหละ
ด้วยการเอาด้ามเสียมตีเพราะโกรธ
ที่น้องสาวคุยไม่รู้เรื่อง
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบสวนที่สพบ้านด่าน
ก็ต้องเข้าห้องขังของโรงพักก่อนนะครับ
ทีนี้น้องสาวที่เจ็บนะคุณก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ครอบครัวเรามีพี่น้องอยู่ห้าคน
มีที่ดินมรดกจากพ่อแม่ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วจำนวนหกไร่
ระยะหลังเนี่ยพี่ชายคือคนก่อเหตุนะฮะ
พยายามบังคับให้มีการขายที่ดินแล้วเอาเงินมาแบ่งกัน
แต่ทีนี้แม่น้องสาวบอกฉันจะไปขายเร็วอย่างนั้นได้ยังไง
เรื่องเอกสงค์เอกสารยังทำไม่เสร็จเลย
เพราะที่ดินตรงนี้ต้องออกโฉนด
คือในหลักฐานเดิมที่ดินตรงนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง

ทำให้ที่ดินผืนดังกล่าวไปขึ้นอยู่กับอำเภอบ้านด่าน
ก็จะมีปัญหาเรื่องเอกสารทางราชการเรื่องโฉนดอะไรเนี่ย
ก็ต้องใช้เวลาหน่อยแต่พี่ชายเธอใจร้อน
อยากขายเร็วอยากแบ่งทรัพย์สินเร็วนะฮะ ค่ะ

ปาดหัว เออเอที่ดินมีกี่ไร่นี่ โอ้ยมีหกหกไร่กว่า ต้องแบ่งที่กันที่จะขายกัน
แม่เราจะเอ จะขายคนละแสน แสนเจ็ด ก็จะแบ่งให้ อืม
กันทุกคน มันยังไม่ได้ขายเลย อืม
เพราะว่าที่ดินมันมันยังออกโฉนดวันไหน
โอ้โหเนี่ยคุณป้าขนาดเจ็บอย่างนี้ยังให้สัมภาษณ์ได้นะ
ป้าพยายามอธิบายบอกที่ดินมันยังมีปัญหาอยู่

รู้ว่าพี่ชายต้องการให้แบ่งสมบัติเร็วนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องรออาการบาดเจ็บของคุณป้าเกษรให้ดีขึ้นก่อนนะครับ
จะทำการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนตัวพี่ชายก็ถูกคุมขังไว้ก่อน
เพราะว่าก็โดนข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ